ศึกโตโยต้ามวยไทยลีก สองพันสิบหก สัปดาห์นี้

ปะทะกับปีใหม่ปอกอบเกื้อ

เด่นเก้าแสนต่อพีรพัฒน์อากับ
สายฟ้าบูรพาสตาร์เนชั่น

นำขบวนเกียรตินาวีถล่มกับ
ยอดกึกกล้องกเกษานนท์
รุ่น เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัม
แสงอุทัยสจเปี๊ยกอุทัย
บูแหลกกับดีเซลเล็กเพชรจินดา

มาทิวภูเก็ต Elite Fight Club
ฟัดกับปริญญาป่าศักดิ์มวยไทย
ศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ สิบหกนาฬิกา